คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่เรื่องนี้บ้างเรื่องนี้น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
ผู้เท่าผู้แก่ผู้อาวุโสนะคะที่อยู่กับบ้านอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะก็มีแมสทรงเมสเซจมาในโทรศัพท์

ถูกหลอกโอนเงินค่ะให้กับมิจฉาชีพ

ใช่คุณผู้ชมค่ะแล้วบอกเลยว่าพี่คิงเขาไม่ทนนะคะ
ทนจริงเพราะเรื่องราวมันเกิดขึ้นกับคนในครอบครัว
คุณแม่ของพี่คินนั่นแหละมิจฉาชีพค่ะ

ด้วยข้อความที่ว่าต้องการสินเชื่อฉุกเฉินเยียวยา
รับเงินทันใจกดรับนี่ข้อความนี้เลย
แล้วยังไงคะก็ถูกหลอกให้โอนเงินค่ะ
ศูนย์เงินไปเนี่ยก็หมื่นกว่าบาท
เราดูตัวเลขเนี่ยอาจจะเอ๊ะหมื่นกว่าบาทอาจจะไม่ได้เยอะมาก
แต่ ว่าไม่ใช่มีรายเดียว มีหลายๆคนด้วยนะคะ ค่ะ อืม
รวมกันมันก็อาจจะเป็นล้านก็ได้
โดยนักแสดงตลกค่ะบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าได้เข้ายื่นหนังสือร้องเรียนที่รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลนะคะ
แล้วก็แจ้งความนะคะกับกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ
เพื่อให้ดำเนินการกวาดล้างขบวนการนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ฝากเตือนทุกคนด้วยนะว่าอย่าหลงเชื่อเด็ดขาดเลย
จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันค่ะ
นะครับ แกก็รู้สึกนอยแหละครับว่าโดนหลอก
เพราะว่าเงินที่เอาไป โอนให้ก็ยืมหยิบยืมเข้ามา
สำหรับผู้ที่ยังไม่ตกเป็นเหยื่อนะครับให้ยึดถือสี่ไม่เอาไว้
ไม่เชื่อ สอง ไม่กด สาม ไม่โอน สี่ ไม่โดนหลอกแน่นอน
ส่วนคนที่ตกเป็นเหยื่อไปแล้ว คุณอย่ากลัว คุณอย่าอาย
เพราะถ้าคุณกลัวคุณอายเท่ากับว่าคุณกำลังส่งเสริม
ให้คุณรวบรวมหลักฐานไปแจ้งความ
ที่พี่คิงเขาก็ได้เข้าร้องเรียนนะคะให้กวาดล้างให้ได้

มิจฉาชีพที่ส่งข้อความตามแบบมือถือตามไลน์อะไรต่างด้วย

ข้อความจะเดิมซ้ำจะเป็นแบบว่า
ลิงก์ยินดีด้วยคุณมีเงินเข้าจำนวนเท่านั้นเท่านี้
คือเหมือนเอายอดเงินสูงมาล่อตาล่อใจเรา
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครที่ดูข่าวอยู่นะ
แล้วเห็นข้อความแบบนี้ไม่ต้องไปกดคลิกอะไรอ่านค่ะ
ลบไปเลยก็ได้หรือว่ารีบแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคุณผู้ชม
เพราะบางทีมันอาจจะดูดข้อมูลสำคัญของเราไปได้
หรือถ้ามีแบบนี้มาให้ลูกหลานดูเลย

จะได้ช่วยกันบล็อกลบออกไปนะ
คุณผู้ชมมาดูกันต่อกับข่าวนี้นะคะ
ต้องบอกว่าเป็นข่าวใหญ่ของเราเลยก็ว่าได้นะคะ
เพราะว่าดูเหมือนใครเนี่ยอยากให้แม่แอฟ